ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
เพื่อจะได้รู้ว่าไปทำเขาทำไม
คนก่อเหตุเป็นพระนะฮะบวชพระอยู่นะครับ
เป็นพระวัยห้าสิบหกปีอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ
วันนี้เนี่ยบอกให้เด็กสาวคนหนึ่งวัยสิบเจ็ดปีที่ปกติก็เหมือนกับจะรู้จักกันอยู่แล้ว นะ ค่ะ
ให้มาเอาเงินค่าจ้างซักจีวร
แต่พอเด็กมาถึงที่กุฏิเนี่ยไปทุบเขาจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ใช่ฮะทุบศีรษะนะครับใช้ค้อนทุบนะครับ

มาดูก็เจอแบบโอ้โหสาหัสแล้ว
ส่วนตัวพระผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้หลบหนีไปนะครับ
พวกมึงมองข้ามกูหาว่ากูเป็นพระไม่ดีโง่
นี่เป็นภาพจากเพจเฟซบุ๊คของจอนนี่มือปราบอินดี้นะฮะ
ซึ่งเคยเป็นตำรวจกองปราบรามฝีมือดี
เป็นชุดสืบสวนของภูทรจังหวัด ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์หรือว่าจอนนี่มือปราบ
นี่นะฮะ เมื่อคืนนี้ฮะได้รับแจ้งเหตุนะครับก็เลยไปที่วัดบ้านนาแกที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอยู่ในกุฏิของพระนะฮะ
นี่ครับพระอุทิศหลักทองอายุห้าสิบหกปีนะที่เป็นเจ้าของกุฏิ ส่วนนี้คือน้องเอ๋นะครับที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตอนที่มาเจอเนี่ยพบว่า น้องเอ๋นี่ถูกค้อนตอกตะปูเนี่ยนะฮะทุบที่ศีรษะ จนกระโหลกศีรษะนี่ยุบบาดเจ็บสาหัส อยู่ในกุฏิของพระอุทิศ
คือทีแรกชาวบ้านก็ คาดเดาเหตุการณ์เอาไว้หลายอย่าง อย่างเช่นเอ๊ะเด็กสาวจะถูกล่อลวงมาข่มขืนอนาจารย์แล้วก็ถูกทำร้ายหรือเปล่า
หรือเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ที่แน่เนี่ยเธอบาดเจ็บสาหัส แล้วพระเจ้าของกุฏิเนี่ยหลบหนีไป
ยายของเด็กเองทราบข่าวมาเห็นหลานสาวก็ร้องไห้
ชาวบ้านเองก็ตื่นตกใจนะครับ
เขาก็ประสานกันในการไล่ติดตามจับกลุ่มตัว
แต่ยังไร้วี่แววนะฮะที่เกิดเหตุนะครับในกุฏิของพระอุทิศนะครับ พบ ที่
ที่นอนที่มีมุ้งกางอยู่เนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือด
มีค้อนนะครับที่มีรอยคราบเลือดเนี่ยติดอยู่ วางทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุด้วย
คุณยายของน้องที่บาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ญาติญาตินะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุพระอุทิศเนี่ยมาตามเอ๋ ให้มาเอาค่าซักจีวร
เพราะปกติเนี่ยจะจ้างเด็กให้คอยซักจีวอนให้
แล้วก็ให้เด็กมาเอาเงินค่าไปทัศนศึกษาด้วย
เดี๋ยวเด็กต้องไปทัศนศึกษาที่โคราชนะให้มารับเมื่อวานนี้ตอนเย็น
ช่วงสิบเจ็ดนาฬิกา ทีนี้ยายบอกว่าหลานสาวไปเนี่ย
หายไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่กลับบ้านอีก
บ้านกับวัดไม่ได้ไกลกัน ยายก็เลยเดินมาตามหาหลานสาวที่กุฏิ อืม
มาเรียกอยู่ ไม่มีใครออกมาทั้งพระอุทิศเจ้าของกุฏิ
หรือว่าหลานสาวแต่ยายรู้สึกว่าต้องมีคนอยู่ในกุฏิ
มันเหมือนมีมีเสียงคนอยู่ข้างในก็เลยงัดกุฏิพระอุทิศเข้าไปดู
ตอนนั้นเห็นหลานสาวนอนแน่นิ่งบาดเจ็บสาหัส
ที่ศีรษะกับใบหน้าเนี่ยมีแต่เลือด
ยายบอกว่าความจริงเนี่ยตัวพระอุทิศกับตัวหลานสาวที่บาดเจ็บ
คือก็รู้จักกันดีนะเป็นคนบ้านเดียวกันนับถือกันเหมือนญาติ
แล้วหลานสาวเนี่ยจะมารับจ้าง ซักจีวรให้กับพระอุทิศ
หรือเวลาพระอุทิศจะเรียกใช้งานต่างก็จะมาที่กุฏิของพระอุทิศเนี่ยเป็นประจำ
แต่ไม่รู้ไปทำเขาทำไมแล้วนี่หายไปเลยหนีหายไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับล่าสุดเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยอินราภูมิกับการสืบสวนของตำรวจอุบลรัชธานี
ลงพื้นที่มานะฮะเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนะครับ
ติดตามตัวพระอุทิศด้วย ส่วนนี้คือจอนนี่มือปราบอินดี้นะฮะ
ดาบยุทธพลนะครับตอนนี้ก็อยู่ชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดอุบลรัชธานี
ก็มาวางแผนกันว่าคาดว่าพระอุทิศเนี่ยจะหลบหนีไปทางไหนได้บ้าง
ค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้มันก็ตามยากเหลือเกินนะฮะเพราะ
รอบพื้นที่วัดก็เต็มไปด้วยป่าต่าง
วัดบ้านนาแก่นะครับที่อำเภอพิบูลมังสาหาร
เท่าที่รู้ก็คือพระอุทิศเนี่ยขี่จักรยานยนต์ของน้องเอ๋ไปนะครับ
คือในคลิปเนี่ยจะมีชาวบ้านบอกว่าพระอุทิศโทรมาบอกว่า
ฆ่าคนตายจะไปฆ่าตัวตาย
ที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานเองก็มาเก็บหลักฐานต่างนะครับ
ในที่เกิดเหตุโดยเฉพาะคราบเลือดแล้วก็ดีเอนเอ
เพื่อไว้เป็นหลักฐานในการแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุ
ถ้าเกิดจับกลุ่มตัวได้ สาเหตุตำรวจยังไม่ชี้ชัดนะครับ
ว่าเกิดจากเรื่องอะไรนะฮะจากการตรวจสอบ
จากการตรวจร่างกายของคนเจ็บในเบื้องต้น
ก็คือน้องเอที่เจ็บสาหัสอยู่ในขณะนี้
ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะฮะ
เสื้อผ้ายังปกติ แต่บาดเจ็บหนักที่ศีรษะถูกค้อนทุบจนกระโหลกยุบ
ส่วนประวัติของพระอุทิศ พบว่าเคยถูกจับคดียาเสพติด
พอพ้นโทษออกมาเนี่ยก็มาบวชนี่นะฮะ
เราลงพื้นที่ไปที่วัดที่เกิดเหตุนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นกุฏิชั้นเดียวนะครับ
ซึ่งมีสามห้องนอน โดยรอบกุฏิถูกปิดมิดชิดนะฮะ
ด้วยผ้าใบแล้วก็ไวนิวนะครับ
แต่ว่ากุฏิในส่วนของพระอุทิศที่พบ
เอ๋ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

ตำรวจบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ทางคนเจ็บเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หลังกุฏิ
แล้วพอเข้าไปหาพระอุทิศที่กุฏิ

ทีนี้มันมีข้อความนะครับ

นี่ชาวบ้านเขาก็มาจับกลุ่มดูกันนะครับ
มันมีข้อความที่ พระอุทิศเขียนเอาไว้ด้วยลายมือนะฮะ
ก็เขียนเอาไว้ยาวพอสมควรนี่ครับ

ใช่ครับนี่ลายมือพระอุทิศเลย
บอกพวกมึงมองข้ามกูหาว่ากูเป็นพระไม่ดีนี่ฮะ
คือเนื้อหาใจความเนี่ย หาว่า ชาวบ้านเนี่ยมองข้ามเขา

โดยชาวบ้านไม่รู้อะไรว่าเขาเนี่ยคือคนที่คอยดูแลวัด

นี่เขียนบรรยายเขียนระบายเอาไว้แบบนี้
พระอธิการพุทธิชัยท่านเจ้าวาดวัดบ้านนาแก่นะครับ
บอกว่าพระอุทิศที่บวชจำวัดอยู่ที่นี่เนี่ย
ไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งกับพระอุทิศ
แล้วตัวพระอุทิศเอง ก็ไม่ค่อยยุ่งกับใคร
ชอบพูดคนเดียวด้วยชอบคุยคนเดียวด้วย
ส่วนพระลูกวัดนะครับพระรัตติพงศ์นะฮะ
ท่านบอกว่าช่วงเกิดเหตุห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตอนนั้นน่ะพระไปเข้าโบสถ์ทำวัดเย็นกันหมด
ก็เลยไม่รู้ว่าตัวของคนเจ็บเนี่ยเขาเข้ามาตอนไหนแบบไหนยังไง
ถูกทำร้ายยังไงแล้วพระอุทิศหลบหนีไปตอนไหนยังไง
จนกระทั่งยายเข้ามาตามหาหลานสาวนั่นแหละ
แล้วพบว่ากุฏิพระอุทิศปิดอยู่

พอเปิดเข้าไปดูก็เจอเด็กสาวที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัส
พระลูกวัดบ้านนาแก่ที่คุยกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าพระอุทิศมาบวชจำวัดอยู่ที่นี่ได้ห้าหกพันศา
ส่วนตัวน้องคนที่บาดเจ็บเคยเข้ามาที่กุฏิของพระอุทิศ
เข้ามาที่วัดบ้างก็มารับของมาเอาของตามที่พระอุทิศบอก
แต่ก็ไม่ได้บ่อยนะล่าสุดเพิ่งมาเมื่อสองเดือนก่อน
แล้วก็มาเมื่อเย็นเมื่อวานนี้แหละสาเหตุเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะพระอุทิศไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะชอบเก็บตัวอยู่ในกุฏิคนเดียว
ส่วนคุณยายของน้องเอนะครับบอกว่าหลานสาวกับพระอุทิศรู้จักกันมานานหลายปีแล้ว
ไปรับอาหารไปรับขนม เอามาแบ่งกันกิน ลักษณะเป็นการแบ่งปันกันที่พระท่านมอบให้กับชาวบ้าน ไม่เคยมีเรื่องราวมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เกิดเหตุเมื่อวานนี้พระอุทิศก็เรียกหลานสาวบอกให้ไปเอาเงินค่าจ้างซักจีวรกับ

หลานเนี่ยต้องเอาเงินไปจ่ายค่าทัศนศึกษา
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยายบอกยังไม่รู้เหมือนกันว่า
มันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุอะไรที่พระ
อุทิศทำร้ายหลานสาวปางตายแบบนี้
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วที่สุด
นี่นะฮะนี่คือน้องเอนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนอาการล่าสุดนะฮะยายบอกว่าหลานสาวเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเมื่อเช้านะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูอาการอีกทีนึงตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์ โอ้ยบ่บ่บ่ได้ค่อยไปซักหรอกบ่ได้ซักให้เพิ่นหรอก เออเนี่ย ถ้า มีข้าวต้มขนมนี่เพิ่นมีอะไรเพิ่นก็เอื้อนไปเอามันก็ไปเอาอืมบ่ได้ไป เฮ็ดหยังหรอกอืมแต่คือเขาเรียนอยู่สัมปซีปหาพุ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิโตนมันมัน พ่อแม่มันแยกทาง อ๋อแต่ว่าเป็นเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นเป็น เครือญาติอืม ครับก็คือเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
ก็ว่าลูกว่าหลาน อืมว่าลูกว่าหลาน
สังหรณ์ใจเป็นโอ้ยเป็นอกหอนอกร้อนน้ำตนน้ำตู่
มันถึงนานมาผิดปกติ มันผิดปกติ

ไปเปิดเห็นเราก็นอนกองเลือดอยู่สันติ
ผมยาวเว้ยผมตกเอวนี่ว่ามันสิปั่นได้เดือด

อยากให้ไหล ก็คือเหมือนเหมือนอารมณ์แบบโกรธ
ตัวจังไรมันมาสิขาตายเบิด

ไปเอาขนมกับขี่รถดิ้งไปเอาขนมมาก็

ผู้นั้นถ้าใส่บาตรยังได้มีขนมเกินเอา

คุณยายถ้าถ้าจับได้นี่อยากถามอะไรเขาไหม

วจแล้ว อ่า
นี่ฮะทีนี้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เพราะว่าคนก่อเหตุยังหลบหนีอยู่นะ
นี่ความจริงนี่ก็แทบไม่ต้องจับศึกแล้วนะ

ใส่กุญแจมือเอาเข้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักอะ
คือพฤติกรรมนี้ก็เรียกว่าพระไม่ได้แล้วนะคะ
คือในกุฏิเนี่ยพบว่าน้องเอ๋เนี่ยที่บาดเจ็บเนี่ยอยู่ใน
บนที่นอนที่มีมุ้งกางอยู่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือพระอุทิศลากตัวน้องเข้าไป
แล้วก็ทุบศีรษะหรือว่าทุบก่อนแล้วก็
ลากเข้าไป ซ่อน ผลักน้องเข้าไปไปซ่อนไว้เนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่ทุบทำไมก่อน
แม่พระอุทิศนะฮะแม่ของพระอุทิศนี่ท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคุณแม่นะครับ
บอกว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าพระลูกชายทำแบบนี้ทำไม
เพราะตั้งแต่บวชเนี่ยคือลูกก็แทบไม่ได้มาติดต่ออะไรกับทางบ้านเลย
ก็อยู่แต่ที่วัด ถ้าลูกผิดจริงให้ตำรวจเนี่ย
จับศึกดำเนินคดีได้เลยไม่เข้าข้างลูกอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยติดคุกคดีครอบครองยาเสพติดเมื่อปี๕๔
แล้วก็พ้นโทษออกมาก็มาบวช
หลอนหรือยังไงหรือยังกลับไปใช้ยาเสพติดอีกหรืออะไรยังไง
ไม่รู้เลยจริง เดี๋ยวต้องรอให้จับตัวได้นั่นแหละครับตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะฮะ